เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะชาวบ้านในพื้นที่ตำบลชะแมบอำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเขาไปเจอเจอศพ
แต่ลักษณะศพไม่เต็มร่างเจอเฉพาะช่วงที่เป็นลำตัวเนี่ยนะคะ
ศีรษะไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีถูกทิ้งไว้ริมถนน
แล้วเป็นลักษณะกำลังเผาอยู่เลย ไฟกำลังลุกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีรอยไหม้ไหม้ประมาณร้อยละห้าสิบ
ก็คือไหม้ไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะพอแจ้งเหตุไปเนี่ยค่ะ
เป็นภาพที่ตำรวจสพวังน้อยนะคะต้องลงพื้นที่
หลังจากที่มีคนแจ้งเข้ามาเขาประเมินเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
ชิ้นส่วนศพที่เห็นน่าจะเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
สูง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ผิวขาวค่ะ
ท่อนแขนท่อนขาศีรษะถูกตัดทิ้งด้วยมีดแต่ว่าไม่พบชิ้นส่วนที่ถูกตัดทิ้ง
คือถูกคือเห็นเฉพาะส่วนที่เป็นลำตัวนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นกลางหน้าอกเจอบาดแผลลักษณะถูกแทง
หัวนมด้านขวาถูกตัดทิ้งสภาพศพถูกเพลิงไหม้
ประมาณร้อยละสามสิบในส่วนที่ยังไม่ไหม้เนี่ย
พบว่ามีคราบเลือดติดอยู่นะคะนอกจากนี้พบป้ายไวนิลค่ะ
เศษเชือกไนรอนสีขาวตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้รวบรวมเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ขณะที่ร่างผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่กู้ภัยพุทธไทยสวรรค์
นำชิ้นส่วนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อพิสูจน์ตัวตนหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ไปถามคนที่รู้เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นคนที่เจอศพนะคะ
แต่ทราบว่าใครไปเจอศพคนนี้ค่ะชื่อวนายวีระรักษาดี
เป็นเจ้าของโรงงานอิดบล็อกใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นคนแจ้งตำรวจเล่าให้ฟังว่าตีห้าคนงานโรงงานอะ
ขับรถผ่านมาสังเกตเห็นข้างทางมันมีควันพุ่งขึ้นมา
ก็ตอนแรกก็คิดว่าเผาขยะจนกระทั่งมีคนงานอีกคนค่ะ
ขับรถผ่านไปอีกทีนี้เขาบอกว่าเริ่มได้กลิ่นแปลก
กลิ่นเหมือนศพถูกเผาก็เลยจอดรถลงไปดู
เจอศพจริงค่ะก็เลยไปแจ้งเจ้าของโรงงาน

ผู้กำกับสพวังน้อยค่ะระดมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่หาเบาะแสเลยนะ
ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีการแจ้งบุคคลหายในพื้นที่หรือไม่นะคะ
เหตุการณ์ที่เจอช่วงกลางตัวเนี่ยเกิดช่วงเช้า
ช่วงบ่ายค่ะมีคนไปพบชิ้นส่วนของมนุษย์
ทีนี้เป็นท่อนแขนค่ะเป็นขาถูกเอามาโยนทิ้ง
แล้วก็ลักษณะเผาอำพรางไหม้ไปแล้วประมาณร้อยละห้าสิบนะคะ
จุดที่เจอแขนกับขาคือบางปะอินมุ่งหน้าบางปะหันในพื้นที่ตำบลบางประแดงค่ะ
อยู่ห่างจากจุดที่พบช่วงลำตัวเนี่ยนะคะหกสิบกิโลเมตร
นางสาวจัญญาทรัพย์ผลค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า
เล่าว่า สิบเอ็ดโมงมีชายเก็บของเก่ามาแจ้งกับตัวเองว่าเจอชิ้นส่วนมนุษย์ถูกเผาไว้ในป่า
ก็เลยให้มาตรวจสอบพบว่าเป็นชิ้นส่วนมนุษย์จริงๆโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบอีกทีนะคะ
จากการสอบถามลูกบ้านพบว่าบริเวณดังกล่าวมีการจุดไฟเผาขยะ
ตอนประมาณสี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้
แต่ชาวบ้านหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาเขาบอกไม่ได้สนใจ
นึกว่าเป็นการเผาป่าตามปกติเนี่ยนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสมเจตแม้นบุตร
ผู้กำกับการสภ.บางปะอินเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ที่ไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์ซึ่งเป็นลักษณะท่อนแขนท่อนขารวมหกชิ้น
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต้องเอาไปตรวจสอบเพิ่มเติม
และก็ต้องเอาไปเชื่อมโยงข้อมูลกับจุดที่พบช่วงลำตัว